ท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ฟังอีกมุมหนึ่งนะฮะ
หลังจากเมื่อวานนี้ทางคุณม้าออนภาค่ะ
ดารานักแสดงรุ่นใหญ่นะครับได้ออกมาแถลงชี้แจงไปแล้ว
หลังจากกลับมาจากเกาหลีใต้
อย่างที่ท่านตามข่าวมาตลอดนะครับตอนที่อยู่ที่เกาหลีใต้
นักแสดงหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อเอ็มนันทวัฒน์นะ
เขาไปทำศัลยกรรมโดยคุณม้าเนี่ยพี่ม้าเนี่ยพาไป อืม
แล้วก็ติดต่อมายังทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดบอกโอ้
ผมอยู่ที่นู่นผมถูกเขาตบเข้าไปที่หน้าอ่าอ่า
จะชวนไปกินปูแต่ว่าผมไม่สะดวกจะไป สุดท้ายถูกตบแล้วก็ต้องจำใจยอมไปกินด้วยอะไรด้วย ค่ะ อ่า
แต่ยังไม่ได้ทำศัลยกรรม ก็เลยต้องทนอยู่แต่ย้ายห้องจากที่อยู่โรงแรมก็ต้องย้ายห้องย้ายห้องย้ายโรงแรมตามข่าวนะ อืม อืม
แล้วก็ปรึกษากับครอบครัวมาปรึกษาทนายตั้มทนายตั้มก็บอกอู้อย่างนี้ต้องไปแจ้งความที่ตำรวจเกาหลีใต้ไว้ก่อน อ่า
อย่างน้อยจะได้นี่ไงเขาจะได้ไปเอาหลักฐานกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุในห้างเนี่ย มาเป็นหลักฐานไว้ก่อน
มันก็เลยมีคลิปนี้ที่ทนายตั้มมาโพสต์ตอนนั้น ค่ะ ซึ่งน้องเขาก็ไปแจ้งความไว้จริง
พี่ม้าออนภาตอนนั้นบอกว่าเดี๋ยวกลับมาจะแถลงนัดผู้สื่อข่าวไว้ สามสิบพฤศจิกายน ส่วนนักแสดงหนุ่มเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวกลับมาเมืองไทยก็จะแถลงเหมือนกันเมื่อวานพี่ม้าออนภาเปิดแถลงข่าวก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เนื้อหาใจความสำคัญของพี่ม้าออนภาก็คือก็ยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษ เล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นให้ฟัง
พร้อมกับบอกว่าความจริงแล้วในส่วนของพี่พี่มองว่ามันไม่ได้ตบนะพี่ไม่ได้ตบ พี่แค่แตะ ค่ะ อ่า
ที่แค่แตะแล้วเป็นคนมือไว ขอท่งขอโทษกันเรียบร้อยหมดแล้วคิดว่าเคลียร์กันไปแล้ว ค่ะ
เขาก็บอกเขาจะไม่ไปบอกใครใช่อยู่ดีเอ๊ะเรื่องไปถึงทนายความเป็นข่าวโด่งดังอยู่ที่เมืองไทยได้ยังไง
คือที่พี่ม้างงอะเพราะว่าพอเคลียร์กันขอโทษกันตรงนั้นคือพี่ม้าก็บอกว่าดาราหนุ่มคนนี้ก็ยังไปกอดเขา
แล้วก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรผมรักและเคารพพี่นะแล้วก็ยังไปกินปูกันต่อได้ด้วย
แต่ในมุมของน้องเขาบอกเขาบอกเขาก็มีความอึดอัดของเขาอยู่ ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับทีแรกมีข่าวว่า จะไปออกรายการโทรทัศน์พร้อมกันสองคนนะ
แต่สุดท้ายเมื่อวานพี่ม้าออนภาโพสต์ในไอจีส่วนตัว
เขาไม่สะดวกจะออกพร้อมกัน
วันนี้นักแสดงหนุ่มก็เลยไปออกรายการทีวีคนเดียว
แล้วก็มีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะครับ
ท่านผู้ชมครับได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่าขอชี้แจงหน่อยนะ

เอ็มเนี่ยบอกว่าข้อมูลที่พี่ม้าแถลงเมื่อวานเป็นจริงทั้งหมด

ว่าทำไมถูกตบหน้าแล้วยังไปกินปูด้วย
เพราะตอนนั้นก็ปรับความเข้าใจกันบ้างแล้ว
แต่ทีนี้ที่พี่ม้าบอกแค่แตะไม่ใช่ตบ
ในความรู้สึกของเอ็มเอ็มยืนยันว่ามันคือตบไม่ใช่แตะ

ค่ะอ่าพี่ม้าบอกแตะไม่ใช่ตบ
แต่เอ็มยืนยันว่านั่นคือตบไม่ใช่แตะ

และตอนนั้นยอมรับว่าโมโหด้วย
หลังจากถูกตบ ก็ได้บอกให้ทางพี่ม้าเนี่ยหยุดนะ
แล้วก็ พูดบอกพี่ม้าไปว่านี่ตบกันเลยเหรอ
ขนาดพ่อกับแม่ของผมเนี่ยยังไม่ทำแบบนี้
แล้วก็แยกตัวไปสงบสติอารมณ์
ที่ยอมไปกินปูต่อด้วย
เพราะเห็นว่าพี่ม้าเขาร้องไห้
หลังเกิดเหตุ ก็ได้เริ่มเอาตัวเนี่ยออกห่างมา
อย่างเช่นย้ายออกจากห้องพักที่อยู่ติดกัน

แต่ไม่ได้ถึงขั้นย้ายโรงแรมตามที่มีข่าว
เพราะเดี๋ยววันต่อไปเนี่ยจะต้องไปทำศัลยกรรมจมูก

พี่ม้าก็เป็นคนคอยดูแลเรื่องนี้อยู่ แต่ไม่ค่อยได้พูดคุยกันยอมรับว่าช่วงนั้นรู้สึกเครียดไปหมด ไม่รู้จะปรึกษา
แล้วก็ได้ปรึกษากับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
จากนั้นทนายตั้มก็แนะนำให้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
เพื่อจะได้ไปขอหลักฐานในที่เกิดเหตุที่เกาหลีใต้
ซึ่งทางคดีความที่เกาหลีใต้ตอนนี้เนี่ย
เอ็มนันทวัฒน์บอกว่ามันจบไปแล้ว
เพราะว่าได้เซ็นเอกสารยอมความที่นั่นไปแล้ว
แต่เอาหลักฐานทุกอย่างเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยด้วย
ซึ่งที่เมืองไทยจะดำเนินคดีกับพี่ม้าต่อหรือไม่
เดี๋ยวขอปรึกษาทนายความก่อน
แต่ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ยอมความอย่างแน่นอน
ก็ขอโทษเขาเพราะว่าเขาอธิบายเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าพอเขาอธิบายมาแล้วเขาขอโทษเขาขอโทษเราแล้วอะเราจะ
ไปเอาอะไรต่อจะบอกว่าขอตบอีกทีนึงขอตบผมเขาขอโทษที่

ผมยังก่อนออกมาผมก็ยังคุยกับที่บ้านนะว่าฟ้อง ฟ้องครับยัง ฟ้องไหมครับลูก

เอ็มเขาบอกว่าเขาไม่พร้อมจะออกรายการพร้อม

เอ็มบอกว่าเพราะไม่ต้องการเผชิญหน้าจริง กลัวตัวเองจะใจอ่อน
เหตุการณ์ที่ออกมาเคลื่อนไหวทั้งหมดในเรื่องนี้ยืนยันว่าไม่ได้หิวแสงไม่ได้อยากดัง
ขณะเดียวกันเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับพี่ม้าเขาขอยืนยันว่าก็แค่ลูกค้าไปทำศัลยกรรมกับคนที่ดูแล
ม้าคือคนดูแลคนพาไป ก็เหมือนกับที่พี่ม้าเนี่ยให้ข้อมูลเอาไว้ก่อนหน้านี้
ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางพี่ม้าด้วยที่ได้พูดความจริงทั้งหมด เพราะถ้าเกิดเขาพูดเองอาจไม่มีใครเชื่อ
ทีนี้ทางทนายตั้มนะครับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
วันนี้ออกมาให้ข้อมูลนะฮะหลังจากที่ได้ติดต่อกับเอ็มเมื่อเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
ทนายตั้มวันนี้แถลงกับสื่อมวลชนนะครับบอกว่า เอ็มนันทวัฒน์ดารานุ่มเนี่ยส่งเรื่องราวมาปรึกษาจริง
หลังจากที่เอ็มกลับมาถึงประเทศไทย ก็ได้สอบถามเอ็มไปว่า จะไปแถลงข่าวเรื่องนี้ด้วยกันไหม
แต่เอ็มบอกกับทนายตั้มว่าคงยังไปไม่ได้หน้ายังไม่เข้าที่

ใช่ แต่ทนายตั้มบอกว่าผมก็แปลกใจว่าเอ้าหน้ายังไม่เข้าที่
ที่บอกกับผมว่ามาแถลงข่าวด้วยกันไม่ได้เนี่ย
ทำไมวันนี้ถึงไปออกรายการทีวีได้
ยืนยันว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ระหว่างเอ็มนันทวัฒน์กับพี่ม้าที่เป็นคู่กรณี
ก็คงต้องมีการดำเนินการกันต่อ
แต่จะทำยังไงกันต่อเนี่ยทนายตั้มบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หลัง จากนี้ ผม รู้แค่ว่า จะไม่ เอาตัวไป เป็นเครื่องมือให้กับใคร อัน แรกเลยที่ผม ช่วยเนี่ยก็ คือทำความ จริงให้ปรากฏกับ สังคม เพราะ ว่า ตอนนั้น
ในการสร้างพื้นที่ทางสื่ออีกแล้ว
พอบอกว่าไม่มี กินอาหารหมาเหรอ เออ ไม่เคยอันนี้ต้องไปถามคุณหนุ่มกัญชัย
เขาโดนบ่อยว่าถ้าคนโดนเนี่ยมันจะออกอาการยังไงเป็นอย่างผมตอนนี้หรือเปล่านะ ถ้าสมมติว่าน้องตัดสินใจหลัง
อันนี้ต้องขอคิดก่อนต้องขอคิดก่อนแล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าหลังจาก
หรือเราเป็นกิ๊กกันหรือเปล่าเป็นอะไรกันหรือเปล่า
พี่ตอบไปทุกอย่างแล้วแต่เราไปสร้างเรื่องใหม่แบบนี้
พี่ก็ปวดหัว อืม อยากสรุปแล้วท

หรือว่าท่าทีของเอ็มหรือว่าการแถลงชี้แจงจากทางพี่ม้าเนี่ย
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเอ็มเขาจะเอายังไงต่อ
ทางเกาหลีใต้ก็เซ็นยอมความเรียบร้อยแล้ว
กลับมาถึงเมืองไทยก็บอกว่าเดี๋ยวขอปรึกษาทนายก่อนว่าจะดำเนินคดีอะไรยังไงต่อหรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็จริงนั่นแหละ
ได้เคลียร์กันแล้วจริง ได้ขอโทษขอโพยอะไรกันแล้วจริง
นักข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะทนายตั้ม นี่จะต้องไป ซื้ออาหารหมามา มาทานกันหรือเปล่าเนี่ยจะหง
จะหอนหรือเปล่าเนี่ยทนายตั้มบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าจากนี้ไป
สงสัยเรื่องนี้จะไม่ยุ่งแล้ว ไม่เอาดีกว่า
ขณะเดียวกันพี่ม้าออนภานะครับหลังจากที่เอ็มนันทวัฒน์แถลงข่าววันนี้
โพสต์ไอจีส่วนตัวนะครับ ค่ะ นี่ฮะ มาค่ะ ทำมาหากินกัน อ่านี่ไง
แล้วก็นัดไลฟ์ตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง นี่นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ไม่ได้ไปตอบโต้หรือว่าไปตอบคำถามของคนที่เข้าเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ตรงนี้นะ ใช่เพราะว่ามีคนไปคอมเมนต์กันเยอะก็หลังจากที่ดาราหนุ่มออกมาพูดแถลงข่าวแบบนี้หลายคนก็ไปคอมเมนต์พี่ม้าเยอะจริงๆแต่ก็ก็ไม่ได้ตอบใคร วันนี้ก็ฟังสองฝ่ายละ